ในวิกฤต มีโอกาส อืม

อย่ามัวแต่แบบว่าโอ้โหทำไงจะมีปัญหา
เดี๋ยวใครจะติดโควิดอะไรพวกนี้

เวลาเราคุยกันว่าสถานการณ์ที่เลวร้ายที่สุด

จะมีผลกระทบกับธุรกิจเรายังไงได้บ้าง อ่า

แล้วเราจะแก้ปัญหาสถานการณ์ยังไง

แต่ถ้าเราทำอะไรบ้างมันอาจจะเลวร้ายแค่ครึ่งหนึ่ง

ปัจจุบันพี่เอ๋รับรับหน้าที่อะไรในในกรุงศรีคอน sumer

ตอนนี้เป็นประธานกรรมการของกรุงศรีคอน sumer ซึ่งเป็นผู้ให้บริกา
สินเชื่อรายย่อย สิน เชื่อบัตรเครดิต สินเชื่อส่วนบุคคลหรืออะไรพวกนี้นะครับ อืม
ถ้าจะให้ไล่ทั้งหมดเลยอีกประมาณ สอง ชั่วโมงกว่าจะจบ
เสน่ห์ของของธุรกิจทางด้านนี้หรือวิชาชีพทางด้านนี้ คืออะไรฮะครับ
ผมว่าคืออย่างนี้นะผมอาจจะ เป็นคนที่ ถูกจริตกับตัวเลขดีกว่า ครับอืม อื
จริงๆแล้วผมเรียนไม่ค่อยเก่งนะสมัยเด็กๆนะ

เราอยู่ในกลุ่มเดียวกันเขาใช่ไหม

โอ้โห อันนี้เป็นรุ่น พี่ผมผม ตกแค่ปีเดีย้ ว ไม่อยากจะบอก โอ แต่แต่

ผม เป็นคนชอบตัวเลข ผมก็เลยคิดว่าชีวิตมันอาจเลยจะวนเวียนครับ
ในลักษณะความความรู้ทางด้านการเงินมา ค่ะ
แล้วผมก็ไปเรียนปริญญาตรีก็เรียนเศรษฐศาสตร์
มันก็เลยเหมือนกับว่าวงของเราเริ่มจะตี
เกี่ยวข้องกับเรื่องของเงินเงินทองทอง
พอมาทำงานก็มาทำงานสายสินเชื่อสายธนาคารอีก
ผมก็เลยคิดว่าสงสัยต้องเป็นดวงแน่ๆเลย
ดวงคงจะต้องบอกแล้วล่ะคงน่าจะต้องอยู่สายสายการเงิน
การธนาคารหรืออะไรที่ต้องเกี่ยวข้องกับเงินเงินทองทอง
อาจจะถูกจริตกับเรามากกว่า
เราอาจจะอย่าไปต้องตื่นตระหนกมาก
แต่เพียงแต่ว่ามีสติ แล้วก็ตั้งรับ อืม
ในขณะที่ตั้งรับก็คือทำยังไงไม่ให้มันแย่ไปกว่านี้
ในขณะเดียวกันหาโอกาสด้วย
เพราะในทุกจังหวะของวิกฤตมันต้องมีโอกาส
ผมยกตัวอย่างเช่นเจอหลายๆเพื่อนๆหลายๆคน
หรือว่านักธุรกิจที่เจอกันช่วงนี้โรงแรมก็แบบ

เออถามว่าเขาแก้ปัญหายังไงบ้าง
เขาบอกก็โอเคช่วงนี้ก็อาจจะเปิดโอกาสคือรับจ้างซักรีดเลย

ก็เขามีเขามีคนเขามีเครื่องมืออยู่แล้ว

ก็คือเหมือนแบบเปลี่ยนแนวธุรกิจก็ได้
หรือโรงครัวก็งั้นทำอาหารส่งเลย

มันคือโอกาสที่มันอยู่ในวิกฤต
ครับ เพราะนั้นเช่นเดียวกันธนาคารเอง

ให้มันเป็นลักษณะการทำงานจากบ้านได้

ผมคิดว่าถ้าปรับไอ้ตัวนี้ให้ดีเนี่ย
เราเป็นพนักงานนี่เราอาจจะดีใจนะ

ชั่วโมงนี้เผลอๆทำงานได้เยอะขึ้นกว่าเดิมนะ
เราอาจจะเริ่มให้พนักงานบางจุดบางส่วน
ต่อไปนี้แล้วหลังจากวิกฤตตอนนี้เป็นต้นไป ทำงานจากบ้านไปเลย เพราะเราคิดว่า
น่าจะทำงานได้ดีขึ้น ไอ้ช่วงนี้เป็นบทพิสูจน์นะผมคิด ว่าเตรียมความพร้อมใช้วิกฤตโควิดให้เป็นโอกาส อืมอืม ค่ะ

เรากลับตัวของเราเองได้ยังไงได้บ้าง

หลังจากวันนี้ก็ไม่ต้องเปิดบัญชีธนาคาร

ขอสินเชื่อก็ขอผ่านช่องทางออนไลน์ก็ได้
ผมคิดว่าก็ต้องปรับวิกฤตให้เป็นโอกาสดีกว่า
เชิญชวนลูกค้าทุกคนมาใช้ช่องทางออนไลน์ อื
กลัวว่าเดี๋ยวธนบัตรจะติดเชื้อโควิด

ถ้ายังไม่มีแอปไปโหลดแอปเอามา
คนเฒ่าคนแก่ก็ต้องฉวยจังหวะนี้นะครับ

เราบอกแล้วเปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาส
แล้วปรับรูปแบบในเรื่องของการสื่อสาร

ผมคิดว่าแน่นอนเราเราต้องเจอบางสิ่งบางอย่าง

ตอนนี้อย่างอย่างเราทำเรื่องของตัว
ตอนนี้มีลูกค้าใช้ประมาณสักเกื
เกือบจะ ห้า ล้านที่ดาวน์โหลดแล้วนะครับ
จริงๆไอ้นี่ก็เป็นมิติที่เรารองรับ

ในกระบวนแนวคิดของของทั้ง
กรุงศรีคอนซูเมอร์เองทั้งธนาคารกรุงศรีเองครับ
แล้วผมเชื่อมั่นว่าเพื่อนๆธนาคารอื่นเนี่ย

อุตสาหกรรมธนาคารเป็นอุตสาหกรรมที่

เห็นเลยว่าคนนี้เปิดบริษัทใหม่ออก

พอลองผิดลองถูกกันในช่วง สองสาม ปีเนี่ย

ถ้าเราไม่เปิดแล้วเราก็ไม่ปรับ

มันอาจจะเจอวิกฤตก็ได้นะ

แล้วถ้าธนาคารมีปัญหาผมบอกได้คำเดียวนะ

เพราะเราเป็นจุดยึดของทุกๆอุตสาหกรรมนะ

แล้วถ้าธนาคารเนี่ยไม่มีประสิทธิภาพ

แล้วองค์กรอื่นๆมันจะมีประสิทธิภาพ ได้ยังไง ใช่

ธนาคารจะโอนตังยังใช้เวลา สองวัน
แล้วคิดดูว่ารูปแบบการทำธุรกิจของคนคนอื่นเนี่ย

แต่ถ้าธนาคาร หนึ่ง วินาที
ต่อไปนี้การทำงานของธุรกิจอื่น

ฉะนั้นเราเลยรู้สึกว่า

แต่ถ้าเราเร็วอุตสาหกรรมและประเทศมันอาจจะ

เกิดขึ้นเร็วและแรงด้วย
แต่ถ้าเราคิดแล้วหาจุดที่
เราได้ประโยชน์จากมันเจอให้เร็วที่สุด

ผิดไม่ว่าแต่ต้องเริ่มทำ
พอเริ่มทำแล้วเริ่มเรียนรู้แล้วเริ่มปรับใช้

ธนาคารรอดพ้น แน่นอน

ถ้าทุกคนปรับณจุดนี้ผมคิดว่า

ถ้ายังทัศนคติไม่เปิด

หรือว่าอะไรที่ว้าวอีกสักสามปีห้าปีไหมครับ
ผมว่าในช่วง สามถึงสี่ ปีหลังจากนี้ไป

พื้นฐานของทุกๆอุตสาหกรรมที่มันมีอยู่

หลายบริษัทหลายอุตสาหกรรมทำเรื่องนี้ได้ดีนะครับ

แต่เราต้องทำพื้นฐานเราให้ดีก่อน

เรามีคนที่ทำตรงนี้ได้จริงได้มากน้อยขนาดไหน

เพราะบุคลากรจำเป็นจะต้องมีไอ้สิ่งเหล่านี้ขึ้นมา

ตัวนี้มันจะเป็นเหมือนแบบฟันเฟือง
ที่ไอ้เทคโนโลยีอันอื่นมัน จะใช้ครับ

แล้วมันจะหมุนได้แบบเร็วขึ้น
ในฐานะประชาชนหรือผู้บริโภคนะเรา ควรจะตื่นกลัวหรือตื่นเต้นกับธุรกิจหรือว่าดิจิตอลที่กำลังจะก้าวเข้ามา สาม ปี ห้า ปีเนี่ยครับ อืมผมคิดว่าถ้ากลัวเนี่ยผมคิดว่าเรา
มันก็สมเหตุสมผลที่จะกลัว กลัวเรื่องอะไรก็คือว่าหลายคนมักจะพูดว่า

ก็โชคดีนะที่ประเทศไทยเราแล้วก็ประเทศอื่น

ซึ่งเราก็มีพรบไอ้ตัวพวกนี้ขึ้นมา มาแล้ว

คือไม่ต้องกลัวเพราะท้ายที่สุดเนี่ยกฎหมาย
เขาให้สิทธิ์คืนกลับไปที่ผู้บริโภค
ฉะนั้นศึกษาไอ้เรื่องราวเหล่านี้ให้ดีๆว่า
แล้วฉันได้ประโยชน์อะไรจากข้อกฎหมายข้อเหล่านี้บ้าง
มันมีหลายทักษะที่มันจำเป็นสำหรับโลกอนาคตข้างหน้า
ซึ่งผมเข้าใจว่าคนในองค์กรยังไม่ค่อยมี

เพราะทุกวันนี้เวลาเราโฆษณาให้ลูกค้า

เอาอันนี้ไปไว้ในช่องทางที่ถูกจริตกับผู้บริโภคของเรา ซึ่งนั่นก็คือ Google YouTube Facebook ไลน์ ทุกแพลตฟอร์มที่เราต้องมีอยู่ ขนาดเราจะไปหาลูกค้าเรา อืม Facebook ค่ะ
เรายังต้องเรียนรู้เลยว่าไปหายังไง
แล้วทำไมพนักงานของเรา เราจะไม่ให้เขาเรียนรู้
เพราะจริงหลายครั้งที่เราจะไปถึงเขา
เราก็ยังต้องใช้ช่องทางสื่อสารใหม่เลยนะ

เราแปะป้ายที่ตามตึกเราก็ไม่ได้แล้วนะ

นั่นก็เลยเป็นที่มาที่เรารู้สึกว่าเฮ้ย
ผมไม่คิดว่าคนในองค์กร เข้าใจเพียงพอ อืม ครั
แล้วผมคิดว่าเขาควรจะรู้ด้วย

ทุกคนควรจะมีอาชีพเสริมนะสำหรับผม
พนักงานทุกคนควรจะมีรายได้ทางที่สอง ครับ
ซึ่งผมไม่ห่วงนะเวลาของเขา
ซึ่งเราก็เลยคิดว่าเราจะสอน
เราไม่หมายที่เขา จะใช้เวลาตรงนี้ไปเพื่อเรียนรู้ ครับ
เพราะผมคิดว่ามันจำเป็นที่คนในอนาคตข้างหน้า
จำเป็นจะต้องมีทักษะแบบนี้เข้าไป อ่า

ทักษะเหล่านี้ควรจะมีตั้งแต่ระดับมหาวิทยาลัยแล้ว นะ อันนี้

แต่ถ้ายังไม่เจ๊งเนี่ยทุกคนควรจะรู้จักว่ามันคืออะไร
ใช้แบบไหนใช้ให้ถูกทางเป็นยังไงบ้าง
ใช้เพื่อประโยชน์ทางด้านของธุรกิจทำยังไงได้บ้าง
มันกลายเป็นว่ายังไงมันจะเป็นชีวิตประจำวัน

ใช้มันยังไงใช้ให้ถูกยังไงดีกว่าครับ
พี่เอ๋เป็นเป็นนักบริหารหรือว่าเป็นผู้บริหารแบบไหนครับ
จริงผมมีหลักการวิธีการคิดหลายๆอย่าง
ก็ตรงที่ว่าอันดับแรกเนี่ยคือ เป็นผู้บริหารที่ต้องเปิดใจก่อน อืม ครับ
เปิดใจในการที่จะเอ่อเรียนรู้ อืม
เพราะว่าจริง ๆ แล้วมันมันหยุดเรียนรู้ไม่ได้นะ

อันดับแรกคือเราต้องเราต้องเปิดใจที่จะเรียนรู้มากขึ้น ใช่
อันที่สองเนี่ยอย่างน้อยก็คือว่าเราควรที่จะ รับฟัง
เพราะผู้บริหารหลายคนเวลาอยู่ข้างบนปุ๊บเนี่ยหูดับ

จริง ฉะนั้นเราจำเป็นที่จะต้องฟัง
พอฟังแล้วฟังจากคนในองค์กรฟังจากลูกน้องเราเนี่ย
แสดงว่าถ้าเขามีปัญหา
ก็คือเราก็ต้องช่วยเขาแก้ปัญหา
ฉะนั้นถ้าช่วยแก้ปัญหามันก็มาถึงเราต้องเป็นคนตัดสินใจ
ผู้บริหารหลายคนมักจะยึดติดกับ

บางคนโอ้โหต้องการข้อมูลเป็นร้อยเลย

ตัดสินใจถูกดีกว่าไม่ตัดสินใจ

ฉะนั้นก็คือว่าเปิดใจ ที่จะเรียนรู้ อืม
เปิดใจที่จะรับฟังแล้วก็แก้ปัญหา
แล้วเป็นผู้บริหารนี่ต้องสื่อสารที่ดี
ต้องมี skill ต้องมีทักษะในเรื่องของการสื่อสาร
ยิ่งถ้าองค์กรเป็นคนระดับพันเป็นหมื่นคนเนี่ย
เรื่องสื่อสารนี่เป็นหัวใจสำคัญเลย ค่ะ

เป็นหัวหน้าที่ดีเป็นผู้นำที่ดีเนี่ย
ต้องรู้จักที่จะให้เครดิตลูกน้อง
แต่ท้ายที่สุดแล้วคือองค์กรจะมีพลังเนี่ย
เราต้องส่งพลังนั้นกลับคืนไปให้พนักงานเราด้วยนะ
เฮ้ยคุณทำดี สู้สู้
ตอนนี้วิกฤตโควิดไม่ต้องตื่นตระหนกตกใจ

อืม ฉะนั้นต้องพยายามต้องพยายามเป็นทั้งผู้นำในจังหวะที่
หลายสถานการณ์เราต้องเป็นผู้นำที่อยู่ข้างหน้า ครับ

แต่หลายครั้งเนี่ยเราต้องเป็นผู้นำที่อยู่ข้างหลัง

องค์กรและคนของเราให้ไปเดินทาง

กับวิธีการที่ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ของเราด้วย
ผมมักจะบอกทุกๆคนว่า
ไม่ได้จำเป็นจะต้องมีคนเดียวสองคนสามคน

แต่ขอให้ เราได้เรียนรู้สิ่งดีๆของคนคนนั้น อืม

อย่างที่บอกคือบ้านผมเป็นโรงพิมพ์ด้วย

ผู้หญิงเก่งต่อรองเจรจาทำการค้า
นั้นเราก็จะเห็นคุณแม่เป็นตัวอย่างมา อืม

เราก็จะเห็นหัวหน้ารุ่นเก่าๆ อืม

เราก็จะเริ่มเห็นโอ้โหทำไมคนนี้ทำงานเก่งจังเลย

เราก็จะเก็บของคนเล็กๆน้อยๆ
เนี่ย แล้วก็ ผสมกันแล้วเอาสิ่งเหล่านั้นมาดีผสมกัน

เวลาอ่านหนังสือเรื่องราวของเอ่อ
หรือนักการเมืองใครที่ประสบความสำเร็จ

ผมมักจะมีอันนึงที่ผมชอบ
แล้วก็อธิบายทีมงานแล้วก็น้องๆ
อยู่เสมอก็คือว่า อย่าพึงพอใจ

เราสามารถทำให้วันนี้หรือพรุ่งนี้

จะต้องคิดเสมอว่าทำยังไงพรุ่งนี้เราต้องให้ได้

ตราบใดที่เรายังคีปไอ้สิ่งเหล่านี้
ไว้กับตัวเราเนี่ยผมคิดว่าเดี๋ยวเราจะ
หาคำตอบ หา วิธี อืม

เอาชนะเป้าหมาย ซึ่งอันนี้มันไม่ได้เป็นเฉพาะเรื่องงานอย่างเดียวนะ

ปีนี้เราตั้งเจ้าเป้าจะเป็นไงบ้าง
เป้าหมาย แล้วเราพยายามหาทางในการที่จะบรรลุเป้าหมายให้ได้
ผมคิดว่าชีวิตมันมันมีความสุขมีความสนุกต่อเนื่อง
ทั้งเรื่องส่วนตัวแล้วก็เรื่องงานด้วย
โปรดติดตามตอนต่อไป